สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนบ่นบอกว่าฝนชอบลงเม็ดตอนกลับบ้านพอดีตอนเลิกงานนะคะ
ในขณะที่อุณหภูมิทั่วประเทศเนี่ยแตะ สี่สิบ องศาแล้ว
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ยังคงมีห่อมความร้อนพัดเข้าปกคลุมค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อมีห่อมความร้อน
และความหนาวจากจีนแผ่ลงมาทำให้เกิดเป็นฝนนั่นเอง
ว่าหลังจากนี้ค่ะฝนครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคค่ะ
ส่วนสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชมยังต้องเฝ้าระวังฝนกันต่อไป
เพราะว่าความหนาวเย็นจากจีนจะแผลลงมา
ปะทะกับลมทะเลซึ่งมีความร้อนชื้น
ทำให้เกิดฝนตกในทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะภาคใต้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้น
ที่โล่งแจ้งค่ะ Three days from now, many parts of the country will face with a rising temperature. Thunderstorm will come back.